เพราะว่าได้รับรายงานมาว่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพภาคที่สี่
ซึ่งมีพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคที่สี่นั่งโดยสารอยู่ด้วย
ปรากฏว่าเกิดเหตุขัดข้องครับแล้วก็ต้องลงจอดฉุกเฉิน
กลางสวนยางพาราของชาวบ้านเลยนะฮะในพื้นที่บ้านคลองยอหมู่หนึ่ง
ตำบลวังใหญ่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับนี่ฮะ
เป็นคลิปที่ชาวบ้านเนี่ยถ่ายเอาไว้ได้นะครับเบื้องต้นนะฮะ
มีรายงานผู้โดยสารทั้งหมดเจ็ดคนชาวบ้านช่วยเหลือออกมาได้สี่คนนะครับ
หลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่ของมูลที่มิตรภาพสามัคคี
ได้นำอุปกรณ์ตัดทางเข้าพื้นที่เร่งให้การช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ทั้งเจ็ดคน
จนสามารถนำออกมาได้ทั้งหมดนะครับแน่นอนว่าทั้งหมดเป็นทหารนะครับ
หนึ่งในนั้นคือพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคที่สี่
ซึ่งโดยสารมากับเฮลิคอปเตอร์กองทัพลำนี้นะครับ เบื้องต้นมีรายงานนะครับว่าได้รับบาดเจ็บนะฮะ
ที่สะโพกถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเทพานะครับ
ข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นนะครับรายงานว่าเครื่องยนต์นั้นเกิดขัดข้องนะครับ
แล้วก็นักบินต้องนำเครื่องลงจอดฉุกเฉิน
คุณผู้ชมฮะนี่คือคลิปเหตุการณ์นะครับตอนที่เครื่องบินเนี่ย
ลงฉุกเฉินที่สวนยางแล้วก็ได้รับความเสียหายแบบนี้
คลิปนี้มีเสียงใช่ไหมฮะขอฟังเสียงคลิปต่างหน่อยนะครับ
ขอให้เขาโหลดคลิปไว้หน่อย
นี่แหละฮะเป็นเหตุการณ์ที่ทั้งชาวบ้านเองนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลือนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นตอนที่เครื่องบินลงจอดฉุกเฉิน
แล้วก็อยู่ในสภาพที่พังเสียหายแบบนี้นะครับ
ชาวบ้านนี่แหละเป็นคนที่ใกล้พื้นที่มากที่สุดนะครับ
ดังนั้นชาวบ้านของหมู่หนึ่งบ้านคลองยอ

เพราะว่าตอนที่เฮลิคอปเตอร์ลำนี้นะฮะ
ลงจอดฉุกเฉินที่สวนยางพาราตรงนี้นะคุณนะ
นี่เหตุการณ์ที่บันทึกกันไว้ได้นะครับ
ไม่ได้เกิดการระเบิดนะคุณนะ ใช่
ทำให้ชาวบ้านสามารถที่จะเข้าไป
ดูว่าใครติดอยู่ภายในเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ได้บ้างนะครับ
ดังนั้นชาวบ้านก็เข้าถึงตัวก่อน
โดยเฉพาะตัวของแม่ทัพภาคที่สี่ด้วย
หลังจากนั้นมีการแจ้งทั้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย

ในการที่จะให้การช่วยเหลือต่อนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าในอำเภอเทพาะที่จังหวัดสงขลาก็นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วก็ประสานกับทางมูลนิธิเท่งเสียเสี่ยงตึงด้วยนะคะ
นี่ก็เป็นเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุนะคะ
ใช่นะฮะถือว่าเป็นเหตุระทึกที่เกิดขึ้นในช่วงสายวันนี้เลยนะครับ
ดังนั้นข่าวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่นะครับ
เดี๋ยวเราจะอัปเดตสถานการณ์รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบถึงความคืบหน้ากันต่อนะครับ